ก่อนหน้านี้คนที่อยู่เชียงใหม่แล้วเอาผ้าไปซักที่ไอ้เครื่องหยอดเหรียญ

เขาตระเวนนะครับไปขโมยเสื้อผ้าเนี่ยตามร้านที่อย่างที่ผมบอกเนี่ย
เดือนก่อนบอกอ้างว่าตกงาน
ก็ตกงานแล้วพ่อแล้วยังเอาเงินไปเล่นพนันออนไลน์มันจะเหลืออะไรครับ
ค่ะกล้องวงจรปิดนะครับในร้านซักผ้าหยอดเหรียญเนี่ยฮะ
ตะบนแม่เหี่ยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ที่เข้ามาทำทีเข้ามานั่งแล้วก็เอาโทรศัพท์ไปชาร์จเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะเห็นลูกค้าผู้หญิงคนหนึ่งเขามาซักผ้าอยู่
แต่พอปลอดคนปั๊บครับคุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้
ไปที่ห้องซักผ้าด้านข้าง
แล้วคนนี้โกยเลยโกยเสื้อผ้าที่วางไว้ในตะกร้า
ใส่รถจักรยายนแล้วก็ขี่หนีไปทางถนนเชียงใหม่หางดง
เหตุการณ์นี้ย้อนไปตั้งสิบสองมิถุนายนที่ผ่านมาแล้วนะครับ
ตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ร้านครับ
แล้วก็ตามเส้นทางที่คนร้ายขี่รถหลบหนี
กระทั่งช่วงเที่ยงคืนของเมื่อวานนี้ฮะไปจับได้แล้ว

ผู้ต้องหาคือนายสยุมพรขติยะอายุสี่สิบปี
เป็นชาวเชียงใหม่นี่แหละครับอำเภอเมืองเชียงใหม่
แล้วก็ควบคุมตัวไปที่สพเมืองเชียงใหม่ไปสอบสวน
ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพบอกว่าก่อนหน้านี้นะครับ
ทำงานอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในตัวเมืองเชียงใหม่นี่แหละ
พอโควิดมาร้านอาหารต้องปิดปิดก็ตกงานตกงานปั๊บ
ไม่รู้จะทำยังไงออกไปตระเวนขโมยเสื้อผ้าเอาไปขายครับ
แล้วก็ไปยืมรถจักรยานยนต์เข้ามาด้วยนะจากคนรู้จัก
ก็ขี่มอเตอร์ไซคันนี้แหละเอาเสื้อผ้าพวกนี้ไปขาย
แล้วเขายังมีพฤติการหลอกขายทุเรียนออนไลน์ด้วยนะ
ใครโดนอีกหรือเปล่าเพราะว่ารอบนี้ที่เขาหลอกขายทุเรียน
เขาได้เงินไปเป็นหลักแสนนะพอได้เงินมานะครับ
ก็เอาไปเล่นพนันออนไลน์เงินหมดก็ออกก่อเหตุใหม่นะฮะ
แล้วก็ไม่ให้เจ้าทุกข์ตามไปเจอตัวด้วย
กระทั่งมาถูกจับกลุ่มในที่สุดตำรวจตั้งข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืน
อายอายอายในเวลากลางคืนนะแล้วก็จะขยายผลหาเครือข่ายที่รับซื้อ
รถจักรยานยนต์ของผู้ต้องหาไปแล้วก็ทรัพย์สินที่ขโมยไปด้วยนะครับ
อย่าเล่นสิครับการพนันเนี่ยเงินน้อยอยู่แล้วนะครับ
อันนี้ฝากถึงทุกท่านด้วยนะครับ ใช่ครับ